ไปดูเรื่องนี้กันบ้างค่ะความคืบหน้ากรณีที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
ที่มีการนำตัวตัวแป้งนาโนดหลบหนีจากโรงพยาบาลนครศรีธรรมราชใช่ไหมคะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะเมื่อเช้าที่ผ่านมาตำรวจในพื้นที่พัทธลุงได้มีการตามไป
จนกระทั่งเจอรถเก๋งสีดำจำได้ไหมคะมันจะมีรถเก๋งคันหนึ่งที่มาจอดรอที่บริเวณลานจอดรถด้านหลังโรงพยาบาล
ครับ เพื่อรอรับตัวเสียแป้งหรือว่านายแป้งนาโนดหลบหนีลงมาหลังจากสะเดาะกุญแจแล้วก็หลบหนีลงมาขึ้นรถเก๋งคันนี้
แล้วก็หลบหนีไปนะคะทีนี้เบื้องต้นค่ะตำรวจได้มีการสืบสวนสอบสวน
และก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่ตำบลตำนานจังหวัดพัทธลุง
ก็เลยเหมือนกับโอ้โหเข้ามาตรวจสอบดูปรากฏว่ารถเก๋งสีดำคันนี้
เป็นคันเดียวกันนะคะที่พาตัวแป้งนาโนดหลบหนีจากโรงพยาบาลนครศรีธรรมราชที่ผ่านมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม
ตำรวจไปตรวจสอบดูค่ะปรากฏว่ารถเก๋งสีดำเนี่ย
ตอนไปพบนะคะเป็นป้ายทะเบียน สี่กไก่ดเด็ก เจ็ดแปดสามเก้า กรุงเทพมหานคร
คือจอดอยู่ที่บริเวณใต้ถุนบ้านร้างแบบนี้ค่ะตำรวจก็ตรวจสอบดู
เบื้องต้นเห็นบอกว่ามีผ้ายางคลุมเอาไว้แล้วก็เป็นรถที่พาตัวเสียแป้งหรือว่านายแป้งนาโนด
นายชาวริตทองด้วงเนี่ยหลบหนี ทีเนี้ยคุณผู้ชมคะตัวบ้านหลังเนี้ยค่ะ
ที่เป็นบ้านร้างเนี่ยพอสอบสวนดูทราบว่าเป็นบ้านของผู้หญิงคนหนึ่งในพื้นที่
วัยหกสิบเจ็ดปีนะคะเธอก็บอกว่าบ้านหลังนี้จริงถูกปล่อยล้างเอาไว้
ไม่มีคนอยู่นานมากแล้วแหละนานนานทีก็จะเข้ามาดูสักครั้งหนึ่ง
ส่วนบริเวณรอบบ้านเองก็จะมีหญ้าเต็มไปหมดแบบนี้ก็มีชาวบ้านแล้วก็มีญาตินะคะนำวัวมาเลี้ยงเอาไว้
นี่ก็เป็นช่วงตำรวจได้มีการตรวจสอบเก็บรวบรวมพยานหลักฐานลายนิ้วมือหรือว่าตรวจค้นภายในรถนะคะ
ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยทราบว่าญาติของเจ้าของบ้านหลังเนี้ย
เป็นคนแจ้งตำรวจไปเพื่อที่จะเข้ามาตรวจสอบ
เนื่องจากว่าเจ้าของบ้านเองแล้วก็ญาติเนี่ยเห็นว่าเอ๊ะ
รถเก๋งปริศนาคันนี้จู่มาจอดไปที่ใต้ถุนบ้าน
พอมาเดินดูตัวเองก็เลยเชื่อว่าเออน่าจะเป็นรถเก๋งคันที่พาเสียแป้ง

เขาก็เลยมีการแจ้งตำรวจเข้ามาตรวจสอบค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้เบื้องต้นตำรวจได้มีการตรวจสอบดูที่รถเก๋งสีดำคันนี้ไม่พบเอกสารอะไรนะคะ
แต่สิ่งที่เจอคือปรากฏว่าโอ้โหทะเบียนรถที่ตอนแรกเนี่ยไปเจอเนี่ย
มันเป็นทะเบียนปลอมค่ะมีการสวมทะเบียนเอาไว้คือเป็นเหมือนกับถูกสวมทะเบียนจากรถอีกคันหนึ่ง
ซึ่งป้ายทะเบียนจริงเนี่ยก็คือเป็นเลขทะเบียนขอไข่มม้าหนึ่งสามห้าเก้าสงขลา
ส่วนป้ายนี้ที่เห็นติดอยู่ที่รถเนี่ยคือป้ายปลอมนะคะ

ก็จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปค่ะ